ที่วงมายกันบ้างดีกว่าคือใครช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าร้อน
อยากจะไปชุ่มฉ่ำดิฉันขอแนะนำเลยนะคะสำหรับสวนน้ำรามายณะพัทยา
คุณผู้ชมเขาจัดงานฉลองครบรอบสองปี
โดยได้มีการเปิดสวนน้ำยาวไปถึงช่วงค่ำ
คือเปียกตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยนะคะคุณผู้ชม
ให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวไทยทั้งชาวต่างชาติเนี่ยได้ดื่มดำกับบรรยากาศแบบ
เต็มอิ่มสำลักน้ำกันแบบเต็มที่เลยที่สำคัญเขามีคอนเสิร์ตวงไมค์มาร่วมสร้างความบันเทิงให้ทุกคนได้เต้นได้มันกันด้วย

พี่พี่เช็คหูพลอยหน่อยได้ไหมไม่ได้ยินอะไรเลย
ทั้งนี้นะคะวงมายังขอฝากผลงานสองซิงเกิลล่าสุดค่ะ
ซึ่งเตรียมปล่อยออกมาให้แฟนเพลงได้ฟัง
กันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ และแฟนๆ จะต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนจ้า
เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างแปลกเพราะว่าเราไม่ค่อยเล่นแบบนี้เท่าไหร่ครับ
จริงแล้วจริงแล้วถ้าให้ดีกว่านั้นเนี่ย
คือต้องทำระบบเซฟตี้เรื่องไฟฟ้าหน่อยแล้วลงไปเล่นในน้ำเลย
สิบสี่พฤษภานี้ครับซิงเกิ้ลสองเพลงต่อกันเลยฮะ
วงพายบอกเพลงเพราะกันสองเพลงแต่ไม่ใช่คุณเป้ร้องสักเพลงเดียวเลย

ปลายปีนี้เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่พร้อมกับอัลบั้มเต็มของเราด้วยครับผม
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคะสิบสี่พฤษภาคมนี้จะปล่อยออกมาอีกสองซิงเกิล
แต่ว่าปลายปีนี้เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของวงมายเขานะคะ
ใครที่เป็นแฟนเพลงของวงไมค์เจ็บๆช้ำๆรักช้ำๆเนี่ยไปดูกันได้สำหรับวงนี้เนาะ